ร่วมตัวของพี่น้องศิลปินอินดี้
เขาบอกว่าเป็นรวมกลุ่มเพื่อ

จากพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านนะครับ

ที่ร้านลานไม้นะครับ
คือกลุ่มศิลปินนักร้องภาคอีสาน

เจ้าของเพลงภาวะแทรกซ้อน

ห่อบกหวกไปฝากป้านะครับ

สิฮีน้องบ่สิฮีน้องบ่

เพลงผู้สาวขี่เหล่านะครับ
แล้วก็ศิลปินคนอื่นรวมทั้งหมดสามสิบชีวิต

รวมใจช่วยผู้ประสบภัยสปลาว
ขึ้นที่ร้านลานไม้จังหวัดขอนแก่นครับ
โดยการเก็บค่าบัตรเข้าชมคนละ๑๐๐บาท
ซึ่งเงินรายได้จากการจัดงานทั้งหมด

จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ
บันเจิดบัวเป็งเจ้าของร้านรานไม้
และกลุ่มศิลปินนักร้องภาคอีสานได้มอบให้กับ
นายสันติเหล่าบุญเสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทธกผู้ประสบอุทธกภัย

สำหรับการจัดงานครั้งนี้เกิดขึ้นได้เพราะความรัก
ความสามัคคีของกลุ่มศิลปินนักร้องภาคอีสาน
ที่มีผลงานเพลงโด่งดังและมีแฟนเพลงแฟนคลับทั่วประเทศ
และอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัย
ครั้งรุนแรงในสปลาว
และขอส่งกำลังแรงใจไปช่วยผู้ประสบภัย
นี่คือเป็นการร่วมใจจริงครับ